เรื่องราวที่อยากจะฝากเตือนฝากบอกเลย
เรื่องของการทารุณกรรมสัตว์มันผิดกฎหมาย

มีคนใจร้ายใจมาร
เหมือนไปปาดตัดบริเวณข้อเท้าหลังของสุนัข

สุนัขเนี่ยขาเกือบขาดเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ทีค่ะ เวรกรรมของมึงผู้ใด ก่อกับมึงก็ให้ได้รับผลกรรมโดย
มา เฮ้ย สิฆ่ามันตายก็บ่ฆ่า ตัดได้จั่งใดตัดขาหมา ขอให้มันได้รับเวรรับกรรม มึงเฮ็ดกับหมาจั่งใดก็ขอให้มันได้จั่งซั้น
พวกบ่มี พวกใจมารใจเลวกว่าหมา
โอ้โห น่าสงสารมากเลยอะ
คือใจมารจริงนะ
จิตใจทำด้วยอะไรนะคนทารุณกรรมสัตว์แบบนี้
เรื่องราวนี้นะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณต้นรัชศักดิ์บ้านสมหวัง
เขาโพสต์คลิปที่ เราฟังเมื่อกี้เราก็สะเทือนใจนะคุณผู้ชมนะ
สะเทือนใจทั้งคนรักสุนัขคนรักสัตว์
รวมไปถึงสะเทือนใจทุกคนแหละที่ได้เห็น
เพราะว่าเป็นสภาพของเจ้าจ่อย
จ่อยคือตัวนี้เป็นลูกหมาตัวนิดเดียวเอง
ลูกหมาพันธุ์ไทยแล้วก็ถูกคนใจร้ายเนี่ยใช้ของมีคม
ตัดเหมือนตัดบริเวณข้อเท้าหลังอะค่ะเกือบขาดเลยทั้งสองข้างเลยอะ
มันเดินกระย่องกระแย้งเลยนะ แล้วก็ระบุข้อความประมาณว่า อืม
ขอประนามการกระทำของคนร้ายที่มีจิตใจโหดเยี่ยม
ทำกับหมาได้ลงคอขอให้เวรกรรมตอบสนองมันด้วย
ทำอะไรก็ขอให้มันได้อย่างนั้น
เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้เลยด้วยความสงสารหมาเนาะ
จากการตรวจสอบนะคะแล้วก็ไปสอบถามก็เลยทราบว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ
อยู่ในหมู่บ้านสมหวังหมู่ที่แปดตำบลทุ่งวังอำเภอสตึก
แล้วก็ไปพบกับนายรัชศักดิ์อินนอกอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของหมา
คนที่โพสต์นี่แหละ เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเลี้ยงหมาไว้ทั้งหมดเนี่ยสามตัว
คือมันเป็นหมาจรจัดที่ถูกทิ้ง เขาสงสารอะเขาก็เลยเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่มันยังเล็กๆอยู่ อืม
แล้วก็ตั้งชื่อให้สามตัวเลยว่าเจ้างอกเจ้าเป๋แล้วก็เจ้าจ่อย
เจ้าจ่อยก็คือตัวเล็กตัวสุดท้ายที่ถูกฟันขา ครับ
แล้วเมื่อสามวันก่อนเจ้าจ่อยหายออกจากบ้านไป
ก็เลยพยายามตามหาอยู่แต่ว่าหามันไม่เจอค่ะ
จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงร้องครวนคลางด้วยความเจ็บปวด
ร้องอยู่ใต้กระท่อม
ก็เลยรีบเข้าไปดูปรากฏว่า
ไปพบเจ้าจ่อยที่ขาด้านหลังเนี่ยถูกของมีคมฟัน

ส่วนข้อเท้าขวาก็เป็นแผลลึกเลย

เพราะว่าตอนนั้นไม่มีเงินไปหาหมอ
ส่วนสาเหตุนะคะเจ้าของเขาคาดว่าเจ้าจ่อยก็คงจะไปวิ่งเล่นในนาข้าวของชาวบ้านนั่นแหละ
หรือว่าอาจจะไปเล่นกับคนจนเขารำคาญหรืออะไรแบบนี้
เนื่องจากว่าเจ้าจ่อยเนี่ยมันเป็นสุนัขขี้เล่นมันยังเด็กอะมันสนอะ
เห็นไหมมันก็จะไปชอบหยอกแต่ว่ามันไม่ได้ดุร้ายมันไม่ได้ไปกัดใครหรอก
ไปฟังเสียงเจ้าของเจ้าจ่อยกันค่ะ

พิกงพิการอะไรอีกอย่างนี้มันยิ่งน่าสงสารอยาก
คือตัวเขาไม่ได้มีเงินจะพามันไปรักษาแบบดีหรอก

แน่มันอาจจะติดเชื้อแล้วก็ตายได้ไงคุณนึกออกไหม

แต่ว่าเขาอยากฝากบอกให้เจ้าหน้าที่
ช่วยติดตามคนร้ายที่ทำร้ายหมามาดำเนินคดีให้หน่อย
เพราะว่ามันเป็นการกระทำที่มันโหดร้าย
แล้วมันก็มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ด้วยนะคะ
เรื่องของการทารุณกรรมสัตว์แบบนี้
แล้วเขาก็กลัวว่าต่อไปหมาตัวอื่นเขาจะโดนแบบนี้ด้วยหรือเปล่า

น่าเห็นใจยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยก็แล้วกันนะ

กฎหมายก็ถือว่ามีบทลงโทษรุนแรงนะทั้งจำทั้งปรับอยู่นะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ว่าเป็นสัตว์เป็นอะไรที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยจะทำร้ายไม่ได้นะคะ